ปกติกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชอบกินกันยังไง คือพี่ชอบแบบเอาถ้วยแบบสำเร็จเลยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้วย สำเร็จ ก็จะง่าย แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นลักษณะของไม่ต้องใส่น้ำร้อนอะ ว่าชงน้ำร้อนเออ
ใช้ถุงความร้อนที่อยู่ข้างในแล้วมันก็สุกได้อย่างนี้มันมีออกมาเป็นถ้วยแบบนั้น
แต่มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายคนก็จะไม่รู้ไงคะว่าไอ้ผงที่มันใส่อยู่ในถุงข้างในเนี่ย
บางทีมันเป็นถุงทำความร้อนอะวันนี้มีอุทาหรณ์เกิดขึ้นมาเพราะว่ามีคนไปกินมันอะ
มันมีคนไปกินแล้วก็ป่วย คือ เขาบอกเลยว่าวันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง ไม่รู้
ใกล้เคียงกับโรงเรียน เอ อี ซี นะฮะเกิดเหตุประชาชนเนี่ย
อาการป่วยเขาเนี่ยต้องเข้าห้องฉุกเฉินนะน้อง
ทางกู้ภัยก็เลยรีบจัดรถพยาบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปรับตัวถึงบ้านเลยนะฮะ
โดยผู้ป่วยคนดังกล่าวเนี่ยอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
อาการของเขาเป็นยังไงเหรอฮะปวดท้องอย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่กับประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังจันทร์เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นที่เกิดเหตุไม่มีอะไรเลย
เศษบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยอะ
ทำให้ทราบว่าอ๋อก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ป่วยเนี่ยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินพอกินแล้วเนี่ย
ก็เลยมีอาการปวดท้องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของผู้ป่วยเนี่ย
เป็นแบบถ้วยร้อนอย่างที่เมย์บอกนั่นแหละเป็นแบบถ้วยร้อน
ซึ่งจะมีสารเคมีทำความร้อนเอาไว้ถูกต้องไหมคะ
เพื่ออุ่นบะหมี่เนี่ยผู้ป่วยก็เลยคิดว่าเฮ้ย

แต่คิดว่าอันนั้นคือเครื่องปรุงถูก
ชินกันมาตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่เนี่ย
มันจะมีซองเครื่องปรุงเขาก็เลยคิดว่าเออ
มันน่าจะเป็นเครื่องปรุงรสก็เลยฉีกไอ้ตรงนั้นไอ้
สารเคมีน่ะใส่ลงไปก่อนอืม
ก่อนจะรับประทานก็ไปใส่ไอ้สารทำความร้อนนั้นก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้เทคโนโลยีมันมีมาใหม่แล้ว
เราอาจจะคุ้นเคยว่าในกล่องนั้นใส่เครื่องปรุงมา
มันไม่ใช่เครื่องปรุงนะฮะอันนี้มันคืออะไรนะจ๊ะเม
มันเป็นถุงทำความร้อน ถุงทำความร้อน
ซึ่งจริงเขาเขียนอยู่นะคะมันจะใส่ถุงแยกแบบ
ถุงแบบเหมือนถุงเอาจริงดูเหมือนถุงปรุงรสอย่างนั้น ปลอยสีเงินเงิน
ใช่แต่เขาจะมีเขียนเอาไว้แต่ในกรณีนี้บางทีถ้าเราไปเจอผู้ใหญ่บางท่าน
ที่เขาอาจจะไม่ได้อ่านข้อความในนั้นบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะเขียนเป็นภาษาไทยสิ
แต่อย่างยี่ห้อที่เขาใช้เนี่ยบางอันมันก็มีภาษาไทยอยู่แต่บางทีบางคนไม่ได้อ่านนะคะ
พอเห็นเป็นแบบถุงคล้ายฟอยสีเงินเงินปุ๊บอ้าวเทใส่ลงไปเลยเนี่ย เขามีเขียนถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร แบบเป็นเครื่องปรุง
วันนี้มันจะต้องสองอย่างจะต้องดูกันหน่อยนะฮะเมื่อก่อนมันจะมีเครื่องปรุงเราเข้าใจ
ตั้งแต่เด็กจนโตเรากันมาเนี่ยมันก็จะมีแต่เครื่องปรุงแต่วันนี้ด้วยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
มันจะมีถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารคือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้ว
เวลามันเจอน้ำธรรมดาปกติมันเดือดเลยค่ะ ผมเพิ่งลองกินมาเร็วนี้
แต่ไม่ได้กินไอ้ถุงเนี้ยหมายถึงเอาไปใส่น้ำอะเพิ่งเคยเพิ่งเคยลองใช้
เป็นไง ก็ใช่ไง มันก็ร้อนอะ ใส่กับวางในน้ำก็ร้อนขึ้นมา ไม่ต้องฉันไปซื้อไอ้เกาหลีมันก็จะมีอย่างเงี้ยใช่ไหมแรกๆฉันฉีดใหญ่เลยเธอลูกน้องฉันบอกโอ้พี่ทำ
ก็ใส่น้ำธรรมดาได้เลยไม่ต้องใส่น้ำร้อน ไปป่าไปอย่างงี้ไงคุณแม่ ปุ๊บแล้วก็เอาถ้วยวางถ้วยเดี๋ยวมันก็ สำหรับ
เขียนไว้นั่นแหละแต่บางทีเราไม่ได้อ่าน คือตอนแรกผมก็งงเอ๊ะมันอะไรวะ เหมือนเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกคุณแม่ไม่ไม่รู้ พอเจอน้ำปุ๊บมันเดือด มันเดือด มันเดือดเลย ร้อนร้อนจริงๆนะ เหมือนเมื่อก่อนคุณแม่
อยู่บ้านนอกแล้วไม่รู้มันจะมีซองกันชื้นให้

ว่าเขานะบางคนเขาก็ไม่รู้จริงแต่ก็อ่านสักนิดนึง

บางคนบอกว่าหิวด้วยแล้วก็ไม่ได้มองบ้าง
บางคนก็อาจจะมองไม่เห็นบ้างอะไรอย่างนี้

ขอรู้ว่าทุกวันนี้นอกจากเครื่องปรุงมันจะมีอีกถุงนึงเป็นสารเคมี

อ้วกอาเจียนตลอดเนาะ สดกว่าไทย